ดูเหตุสลดทารกแรกเกิดถูกทิ้งไว้อีกแล้วนะครับ
แต่ว่าคราวนี้ทารกไม่รอดนะ

ตำรวจโรงพักหลักสองนำเจ้าหน้าที่พิสูจน์
เข้าตรวจสอบศพเด็กทารกแรกเกิด

ถูกทิ้งไว้ใต้สะพานข้ามคลองบางไผ่
ถนนกาญจนาพิเศษเขตบางแคร์นะครับ

เป็นสองสามีภรรยาอาชีพเก็บของเก่าขาย

เป็นซากเด็กทาบรกอยู่ในสภาพศพเริ่มเน่าเปื่อย
คาดว่าถูกทิ้งไว้แล้วหลายวัน
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบนะครับ

ยังไม่ทราบว่าใครนำศพเด็กทารกมาทิ้งไว้

ตรวจสอบภาพวงจรปิดในระแวกใกล้เคียง
แล้วก็ลงพื้นที่ในการสอบถามสถานพยาบาล
เพื่อจะหารายชื่อผู้หญิงตั้งคัน

ให้เจ้าหน้าที่มูลที่ส่งสถาบันนิติเวศ
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป
เพื่อไว้เปรียบเทียบกับแม่ของเด็กต่อไปนะครับ
เบื้องต้นก็พบว่าเป็นทารกเพศหญิง

ว่ามีผู้หญิงตั้งคันเนี่ย
มาฝากคันไว้ที่โรงพยาบาลหรือเปล่านะครับ
ก็จะตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
ตามหาแม่เด็กมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ